ลอตเตอรี่ของเราเนี่ยบอกเลยนะ
ซื้อกันมาหลายงวดมีถูกบ้างไม่ถูกบ้าง
แต่ว่าไอ้คนที่ไม่ถูกมันก็เยอะ แต่คนที่ถูกเขาก็มี เยอะ เขาก็มีทุกงวดเขาก็โชคดีงวดนี้ก็ถูกกันหลายล้านกันไปมากมายทีเดียวเอาเป็นว่า
คนที่เสียใจอกหักช้ำรัก
ขายข้าวแกงอยู่ในตลาดดวงนิมิตรอยู่ที่อำเภอตากรีจังหวัดนครสวรรค์

รับไปเลยนะจ๊ะสามสิบล้าน

ไปรู้หน้าค่าตากันแล้วรู้ชื่อกันหน่อย

พี่ประจิมเขาก็ชอบเสี่ยงโชคด้วยการซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำ

ซื้อติดเอาไว้ติดไม้ติดมือเป็นของกำนันของชำรวยให้มันพอชื่นอกชื่นใจ

แต่พอดูช่องไทยรัฐทีวีดูการออกสลากินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อย
ปรากฏว่าเอามาตรวจรางวัล
คุณค่ะพี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่แล้วอุ้ยดีอกดีใจกันไปทั้งตลาดนะ
เสร็จแล้วก็เลยไปหาตำรวจไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะจ๊ะ
แต่ทีนี้หลายคนบอกว่าถูกสามสิบล้าน
ล้านเนี่ยจะขายต่อหรือเปล่าข้าวแกงอะ

ร้านนี้เขาเป็นร้านอร่อยร้านเด็ดในตลาด
ต้องต่อให้มีเงินถุงเงินถังเป็นล้านแบบนี้แล้ว
ค่ะ คนทำดีก็ได้ดี
ผมว่าเปลี่ยนชื่อร้านไปเลย เป็นยังไง?
ร้านข้าวแกงเงินล้าน
เงินล้านไม่ได้เงินสามสิบล้าน
อย่างนั้น ก็ต้องยินดีด้วย สุดยอดเลยนะคะ ขยันแถมดวงดียังไงก็หุ้ยนะรวยรวย อะไรอย่างนี้นะ
รวยกันไปเรียบร้อยสำหรับเศรษฐีหน้าใหม่นะคะ
ไปต่อกันอีกหนึ่งผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปหน่อ
นี่ท่านนี้สิบสองล้านบาท
ผู้โชคดีท่านนี้ก็คือคุณสมนึกทิมจรอายุสี่สิบเก้าปี
อยู่ที่อำเภอพิชัยจังหวัดอิตรดุษ

สนุกสนานนิดนึง

คือผมไม่คิดนะไม่คิดว่าคุณจะต้องเล่นมุกแบบนี้อีกนะ
เราจะได้อารมณ์ดีไงคุณแบบชอกช้ำมามากแล้ว

เขาเป็นอาสาสมัครรักษาดินแดน

หลังจากที่รู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ลากินแบ่งรัฐบาลหมายเลขที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละค่ะ

ให้ฟังบอกว่าเขาตามซื้อเลขศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยมาตลอดนะ
ซื้อติดกันเกือบทุกงวดซื้อติดเอาไว้อะค่ะ

ประจำตำแหน่งของนายอำเภอพิชัย

ชกชททหารหนึ่งศูนย์ห้าห้าคันนี้นะคะ
แล้วตัวเองเป็นคนขับเป็นพลขับ
แล้วก็ไม่ทราบนะว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าเป็นเลขที่รู้สึกว่าอยากซื้อมาตลอด
อาจจะเป็นบุญเก่าหรือเปล่าเขาบอกงี้
นอกจากว่าตัวเองเนี่ยไม่มีรถส่วนตัวด้วยก็เลยอะ
ซื้อทะเบียนรถที่เราเป็นพลขับให้เจ้านายแล้วกัน
ตอนนี้ยังตื่นเต้นไม่หายเลย
แล้วรู้ไหมว่าเงินรางวัลที่ได้เนี่ยคุณพี่เขาวางแผนไว้หมดแล้วนะ
อันดับแรกเขาจะนำไปทำบุญกับวัดที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอพิชัย
แล้วก็จะเก็บเป็นค่าเล่าเรียนลูกด้วยซึ่งมีลูกอยู่สองคน
ลูกชายคนโตเนี่ยเรียนจบแล้วแต่ลูกสาวคนเล็กยังเรียนอยู่ชั้นมสามโรงเรียนพี่ชัยนะคะ
ที่สำคัญเลยคุณพี่เขาจะขออนุญาตนายอำเภอนำรถประจำตำแหน่งคันนี้
ที่มีอายุไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วก็มีรอยบุบ
จะนำไปให้ช่างซ่อมใหม่ซ่อมให้มันดีสภาพดีพ่นสีให้มันสวยงาม
ถึงแม้ว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่คุณพี่เขาบอกว่าก็จะขอขับรถรับใช้นายต่อไป
นี่คนดวงดีคิดอะไรก็ดีไปหมดเลยอะแสดงความยินดีค่ะ

เห็นแล้วเนอะโอ้โหทำไมไม่เป็นเราบ้าง

นี่ชาวอุตรดิษฐ์ก็ผ่านไปแล้วชาวจังหวัดนครสวรรค์ก็ไปแล้ว คุณมีอะไรมา

ใช่คุณตำรวจนะคนข้างเนี่ย แต่คุณตำรวจก็ถือนะ
คนนี้ชื่อว่าคุณประวิทธิ

คุณประวิทย์อินแม่หมอก นามสกุลเขา
แล้วก็อายุเนี่ยห้าสิบสี่ปีมีอาชีพรับจ้าง
อยู่ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ
คนนี้ยิ้มเท่เลยเห็นไหม

ในที่สุด

ก็มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้
เป็นหลักฐานกับทางสภสารพีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ

คงไม่ต้องบอกแล้วนะว่าเลขอะไรยังไง

บาท ถูกต้องโอ้โหหกล้านก็เยอะ
ใจแล้วนะดิฉันใบเดียวเป็นลมอะ

ใบเดียวนี่คือเลขท้ายสองตัวนะเป็นลมเลยอะ

คุณพี่เขาก็บอกว่าไปซื้อลอตเตอรี่มาที่กาดหลวงตัวเมืองเชียงใหม่
พอผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาก็โต๊ะกระจาย
เพราะว่าโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ

ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ

คนดวงเฮงนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น

ที่ถูกรางวัลที่สองรางวัลข้างเคียง

ว่าจะต้องมีคนถูกรางวัลคนดวงดีดวงเฮง

สำหรับใครที่ไม่ถูกรางวัลตะโกนออกมา
อยากบอกอะไรกับเราส่งข้อความมาพูดคุยกันนะคะ